คุณผู้ชมคะเหล็กไหลคำนี้มันยังคงคาบเกี่ยวอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์และความเชื่อ
โดยเฉพาะในประเทศไทยความเชื่อเกี่ยวกับคุณสมบัติของเหล็กไหลก็คือ
ถ้าใครมีแล้วแล้วเอาไปฝังอยู่ตามแขนเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะอยู่ยงคงกระพัน
อย่างไรก็ตามยังได้ยินข่าวว่ามีคนเจออยู่เนืองๆมาเป็นประจำ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่กระบี่ค่ะมีผู้รับเหมา
เขาไปปรับหน้าดินทำถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะแล้วเขาบอกว่าพอเขาขุดลงไปเนี่ย
เขาไปเจอหินลักษณะมันเป็นดำดำแล้วมันดำดำ
ลักษณะบางมุมมันจะเหมือนยืดด้วย

เขาบอกว่านี่แหละมันเป็นเหล็กไหล
ยิ่งชาวบ้านไปดูยิ่งบอกโอ้โหนี่เหล็กไหลแน่
นี่ค่ะชาวบ้านเขาพากันไปขุดเนี่ยนะคะ
เป็นหมู่บ้านบ้านทัพใส่
ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ
เขาไปเจอหินทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปะปนกันไป
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเหล็กไหล
สังเกตดูพบว่ามันจะเป็นลักษณะดำ
เงามีประกายแต่น้ำหนักมันค่อนข้างเบาไม่เหมือนหินเนี่ยนะคะ

หมอชิดเป็นเจ้าของสำนักพรามนะคะมาช่วยขุดด้วยค่ะ
เขาบอกว่าก็รู้ข่าวจากชาวบ้านนั่นแหละ
ระหว่างที่มีการปรับพื้นดินทำถนนเข้าหมู่บ้าน

ส่วนตัวเองพอมาถึงแล้วพอได้จับเชื่อว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์จริง
ซึ่งเหล็กไหลตามธรรมชาติจะพบได้ตามถ้ำ

ว่ามันเป็นลักษณะของเหล็กไหล
เขาเองบอกเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ในทางวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะบอกว่าเป็นแร่เป็นหินอุกาบาท
แต่ในเรื่องความเชื่อเขาใช้คำนี้นะ
มันคือเหล็กไหลอมริต
จะไม่เหมือนเหล็กไหลที่พบตามถ้ำทั่วไป
มีพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมคงกระพันธ์
ถ้าจะให้คิดเป็นมูลค่าน่าจะประเมินไม่ได้
เหล็กไหลอมริตจะเอาไปประกอบเป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่องก็ได้
และตามปกติไม่ได้เจอกันบ่อยเห็นไหมคะมันเหมือนยืดไหล
เออมันเป็นความวาวแล้วยืดไหลบอกไม่ถูกจริงอะนะคะ
เอาล่าสุดผู้สื่อข่าวเราก็เลยเอาตัวอย่างหินที่เก็บได้
ไปให้เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือทสจกระบี่ตรวจสอบว่ามันคือหินอะไรมาดูฝั่งวิทยาศาสตร์กันบ้างนะ ค่ะ

นายปรีชาทองนวลผู้อำนวยการสวนทรัพยากรน้ำบอกว่า

ผมไม่เคยเห็นหินลักษณะนี้มาก่อน
แต่เดี๋ยวทศจกระบี่จะประสานกับเจ้าของพื้นที่เข้าไปตรวจสอบ
จะได้ไปเก็บตัวอย่างหินส่งให้กับสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่สุราษฎร์ธานี
ซึ่งหน่วยงานนี้ดูแลเรื่องซากดึกดำบันหินแร่โดยตรง
น่าจะบอกได้ว่ามันคือหินอะไรและอายุเท่าไหร่

ประเภทนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอนะ
เพราะมีลักษณะคล้ายพลาสติก มีน้ำหนักเบา
แต่ว่าเหมือนที่ว่าไม่ปิดไฟเราก็เลยสงสัยอยู่ว่าเป็นอะไรกันแน่
ครับต้องให้นักวิชาการด้านธรณีเขามาเป็นผู้พิสูจน์ทราบนะครับ

ใช่ค่ะตกลงมันจะเป็นหินมันจะเป็นแร่หรือมันจะเป็นเหล็ก
มันจะไหลหรือไม่ไหลตอนนี้ยังไม่แน่ใจยังไม่ฟันทง
แต่ที่แน่เมื่อเช้านี้ชาวบ้านที่รู้ข่าวไปแล้ว

ไปเรียบร้อยแล้วนะคะไปขุดหาหินดังกล่าวคือหินอันนี้อย่างต่อเนื่อง
นายประเสริฐจันส่องแสงเจ้าของที่ดินบอกว่า
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบโดยเร็วแหละว่ามันคือหินอะไรกันแน่
แล้วก็อาจจะต้องมีการปิดพื้นที่ก่อน
ก็มันก็ต้องดูแหละเนาะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่

คุณผู้ชมมาดูเรื่องเหล็กไหลกันหน่อยมันมีความเชื่อเนอะ
ว่ามันช่วยกันคุณสัยอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม อืมถ้าใครครอบครองแล้วนะคะ
ต้องเป็นคนดีต้องถือศีลห้าต้องทำพิธีอะไรต่างเนี่ยนะคะ
เอาส่วนลักษณะเบื้องต้นเขาจะแยกแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นแวววาวถ้าแวววาวเนี่ยพอมันถูกไฟปุ๊บ
เขาบอกมันจะยืดได้มันจะไหลอะ
ต้องใช้คำนี้มันจะไหลได้ส่วนที่ไม่แววเนี่ยนะคะ
พอถูกไฟปุ๊บเขาบอกมันยืดไม่ได้ ไม่ยืดนะคะ
แล้วก็ถ้าจะเจอเนี่ยจะเจอในผนังถ้ำหรือไม่ก็ภูเขาในป่าลึก
ใช่ ต้องใช้น้ำผึ้งในการตัดเหล็กไหลออกมาด้วยนะ
เพราะว่าเหล็กไหลชอบกินน้ำผึ้งอ่าแล้วเวลาที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะ
เลี้ยงใช้คำว่าเลี้ยง เอาไว้บน อ่าเขาใช้ว่าเลี้ยงเอาไว้บนหิ้งเนี่ย
เขาจะใส่ในกล่องแล้วก็ในกล่องมีน้ำผึ้งแล้วก็เอาเหล็กไหลวาง
เออหยอดน้ำผึ้งให้เหล็กไหลกิน
ราคาขึ้นอยู่กับความพอใจไม่มีราคากลางนะคะส่วนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า
เหล็กไหลที่ว่าจริงๆมันก็คือโลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำอย่างเช่นพวกอุกกาบาตที่มาตกลงมาในโลกนั่นแหละ อะ ค่ะอืม